คุณผู้ชมคะส่วนเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เกิดในวงเล่า
ผู้ชายสองคนเป็นชาวเมียนมาเป็นเพื่อนกัน
ดื่มเหล้าด้วยกันพอเมาค่ะ
กลายเป็นผู้จาไม่เข้าหูกันแล้วก็ทะเลาะกัน
ทะเลาะกันรุนแรงถึงขั้นที่ว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยเอามีดปาดคออีกฝ่ายหนึ่งจนเสียชีวิต
แล้วคนที่ก่อเหตุไม่รู้ว่าตกใจหรือยังไงหรือหนีความผิด
กระโดดลงมาจากชั้นสี่ตกลงมาด้านล่างอาการบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เมื่อคืนนี้ค่ะตำรวจสนบังขุนเทียนไปตรวจสอบ
ซอยเอกชัย แปดสิบแปด บางบอนกรุงเทพ ก็เป็นห้องเช่าสูงสี่ชั้นนะคะ ครับ
นายคุณยาน นายอูอายุสามสิบสี่เป็นชาวเมียนมาเป็นช่างเย็บนวม
นี่นะคะเสียชีวิตค่ะจมกองเลือดอยู่ถูกมีดปาดคอคอ
ก่อเหตุเสร็จกระโดดลงมาจากชั้นสี่ค่ะอาการสาหัสนะคะ
แต่ชาวบ้านเขารู้ว่าก่อเหตุปาดคอเพื่อนจนเสียชีวิตก็เลยช่วยกันจับตัวเอาไว้
แต่ก็ต้องส่งโรงพยาบาลก่อนค่ะเพราะว่าอาการเขาก็หนักอยู่
คนนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ยส่งโรงพยาบาลบางประกอบแปด
เดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูภาพตรงนี้นะคะเราได้ภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าอาคาร
ประมาณสองทุ่มยี่สิบห้านาที ภาพนี้ค่ะ ครับ
คุณผู้ชมเนี่ยเขาเป็นเพื่อนกันกอดคอกันเข้ามาเห็นไหมคะ
กอดคอกันมากลับห้องดื่มเหล้ากันมาจากที่อื่น
นี่ไงเป็นเพื่อนกันแท้สนิทกันกินดื่มด้วยกัน
นี่ก็คือไม่ถึงสองชั่วโมงอะค่ะหลังจากภาพเนี้ย ฆ่ากันตาย นี่
ที่สอนอบางขุนเทียนนะคะมีเพื่อนของผู้ตายมาทำเอกสารรับศพ
แต่ยังทำไม่ได้เพราะว่าต้องรอญาติมาเซ็นนี่ค่ะ
ก็ต้องรอการประสานดำเนินการในส่วนของญาตินะคะถึงจะรับศพ
ที่โรงพยาบาลสิริราชก็น่าจะรับศพได้พรุ่งนี้จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดดินสุขารามที่บางบอน
เนติชาวนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปตามเรื่องนี้เพิ่ม นายเมนยาซาอ่องเป็นกู้ภัยที่ช่วยเป็นล่ามให้กับตำรวจเมื่อคืน
ก็เล่าให้ฟังนะคะเล่าคำให้การอย่างละเอียดเล่าให้ภรรยาของผู้เสียชีวิตฟัง
คือเมื่อวานเนี้ยค่ะตอนบ่ายตัวผู้ก่อเหตุกับผู้เสียชีวิต
ด้วยความที่เขาเป็นเพื่อนกันเขาก็สนิทกันพอสมควรนั่นแหละ
ก็ไปกินส้มตำหน้าปากซอย ถือเบียร์ไปสองขวดก็หายไปนาน
ภรรยาของผู้เสียชีวิตก็วีดีโอคอหา บอกว่าเออสักพักจะกลับแล้ว
ผู้เสียชีวิตบอกภรรยาว่าเดี๋ยวกลับ ก็กลับมาตอนค่ำ
สภาพเมาอย่างที่เห็นในภาพวงจรปิดขวามือนะคะเมากอดคอกันมากับเพื่อน
ภรรยาบอกว่าตัวผู้เสียชีวิตก็น่าจะคุยเรื่องหางานทำให้กับเพื่อนละมั้ง
ตกงานอยู่นี่ก็อาสาจะหางานทำให้ ตัวภรรยาก็เลยว่าอะ
งั้นเพื่อนกันไปดื่มกันมาเมากันแล้วทั้งคู่จะหางานให้กัน
ก็นั่งดื่มกันต่อก็แล้วกันภรรยาเลยปล่อยค่ะปล่อยให้เขาดื่ม
กันต่อเธอก็เข้าห้องล็อกห้องปรากฏว่าพอเจออีกที
สามีกลายเป็นศพอะ ไหนว่าเป็นเพื่อนกันไหนว่าจะหางานให้กัน
ดื่มกินมาด้วยกันแต่ฆ่ากันตาย ตัวผู้ก่อเหตุกระโดดทางหน้าต่าง
ลงจากชั้นสี่นะคะคือกระโดดลงไปทั้งที่มือถือมีดอยู่เลยนะ
เนี่ยกระโดดลงไปตู้มแบบเนี้ยแล้วพอกระแทกพื้นก็นิ่งไปเลย
สาหัสนะคะ นายอากามินคนงานเย็บผ้าที่อยู่ตรงตึกที่เกิดเหตุนะคะ
เขาบอกว่าตอนอาบน้ำอยู่เห็นนายซานีตกลงมาด้านล่าง
ทุรนทุรายอยู่ในมือยังกำมีดอยู่เลย แล้วก็เหมือนกับว่าจริงจริงแล้ว ครับ
ตกลงมาอยู่ในช่วงชั้นสามแล้วมั้งแล้วมันลื่นแล้วไหลลงมาอีกชั้นหนึ่งอะนะคะ
นายซานีพูดซ้ำว่าผมไม่ผิดผมไม่ผิดผมไม่ผิดแบบนี้พูดอยู่สามรอบ
ก็มีคนถ่ายรูปห้องที่เกิดเหตุแล้วก็ถามว่าฆ่าเข้ามาใช่ไหม
นายซานีไม่ตอบอะค่ะก็เลยเรียกให้คนแถวนั้นมาช่วยกัน
ล็อกตัวนายซานีเอาไว้ทั้งที่เขาก็เจ็บแหละนะ
แต่ก็ต้องล็อกตัวเอาไว้ก่อนเพื่อให้ตำรวจดำเนินคดีด้วย
เขาอยากได้อย่างนั้น ตำรวจก็ดำเนินการทางคดีให้นะคะก็จะเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมาย
ก็ต้องสอบปากคำพยานส่วนตัวผู้ก่อเหตุ

กระดูกหักหลายจุดเลยยังอยู่โรงพยาบาลสมุทรสาคร
เดี๋ยวก็ต้องรอผู้ก่อเหตุรักษาตัวก่อนเนี่ยสภาพตอนกระโดดลงมา โอ้โห
มือกำมีดอยู่แต่นิ่งไปแล้วกระดูกหักหลายโอ้โหเยอะอะค่ะ อืม
ก็เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหาต่อไปแต่ก็ต้องรักษาตัวในเบื้องต้นก่อนนะคะ